ตอนนี้ตำรวจกำลังกำลังเร่งล่าตัวนะคะคนร้ายที่เกาะเหตุ
พยายามจะข่มขืนเด็กสองคนในวันเดียวกัน
คนหนึ่งห้าขวบอีกคนนึงสิบสองขวบค่ะ

ที่มีหมายจับคดีข่มขืนปีสี่เก้าด้วยนะคะ
ตำรวจสภกาญจนดิตก็ลงพื้นที่ไปสืบสวนเหตุการณ์นี้เลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ยายของผู้เสียหายน้องผู้เสียหายวัยห้าขวบเล่าให้ฟังบอกว่า
มารับจ้างเฝ้าสวนแล้วก็กรีดยางที่สวน
ที่บ้านอยู่กันหกคนเป็นผู้ใหญ่สองแล้วก็เด็กสี่
เด็กอายุแค่สามขวบห้าขวบแปดขวบแล้วก็สิบขวบค่ะ
ทีนี้เช้าวันที่สิบหกสิงหาคม
ตัวเธอกับสามีก็ออกไปทำงานเด็กอยู่บ้านกันสี่คน
กลับมาถึงบ้านเด็กมาเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนนี้หน้าตาแบบนี้ค่ะ
เข้ามาในบ้านบอกขอวัดไข้หน่อยจะตรวจโควิดสิบเก้า
ให้เด็กคนอื่นออกไปหมดเหลือเด็กวัยห้าขวบไว้คนเดียวพาเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ให้น้องถอดเสื้อแล้วต่อยท้องน้องสองครั้ง

แต่พอดีเจ้าของสวนกลับมาก็เลยได้ยินเสียงแล้วก็รีบหนีไป

มีเหตุข่มขืนสิบโมงครึ่ง
ในพื้นที่ตำบลป่าร่อนอำเภอกาญจนดิตเหมือนกัน
ห่างจากจุดแรกแค่สามกิโลเมตรนะคะ
เป็นเด็กหญิงอายุสิบสองปีพยายามถูกบังคับข่มขืนในพงหญ้าริมทาง

น้องเขาก็เลยเอาตัวรอดวิ่งหนีมาได้
น้องเล่าบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างผอม
ผิวดำแดงสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
แต่สวมหน้ากากอนามัยเลยเห็นหน้าไม่ชัดนะคะ
แต่เบื้องต้นตำรวจคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละ
ภาพสเก็ตหมายจับคนร้ายที่เคยออกไว้ตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้วอะค่ะ
ตอนนี้มีการประสานเจ้าหน้าที่ลงปิดล้อมกดดันในพื้นที่ต่างแล้ว
ต้องสงสัยว่าคนร้ายน่าจะหลบซ่อนตัวอยู่นะคะ
เพราะคนร้ายน่าจะมีความชำนาญพอสมควร

ส่วนทางด้านของกำนันตำบลป่าร่อนก็ประสานผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ในการที่จะเฝ้าระวังแล้วก็สอดส่องบุคคลแปลกหน้าด้วย
พบเห็นคนหน้าตาแบบนี้ลองแจ้งเบาะแสไปได้นะคะ
ต้องรีบจับตัวให้ได้เดี๋ยวไปก่อเหตุซ้ำนะคะ